คุณผู้ชมคะสำหรับสองสามีภรรยาที่ถูกฆ่าจนเสียชีวิตเพื่อชิงรถไปทำคาร์บอม
คาร์บอมเจอแล้วและตอนนี้ก็เจอศพของสองสามีภรรยานี้แล้วด้วยเช่นกันค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันนำศพนายการพนะภูวิมลอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
แล้วก็นางถิตาพาซึ่งเป็นภรรยาอายุสี่สิบเอ็ดปี
ขึ้นมาจากแม่น้ำเทพาใต้สะพานรวมใจพักที่หมู่ห้าตำบลท่าม่วง
อำเภอเทพาะจังหวัดสงขลาค่ะ
เมื่อวานนี้คนร้ายเนี่ยชิงรถกระบะของสองสามีภรรยาคู่นี้ไปประกอบเป็นคาร์บอม
แล้วก็เอาไปจอดไว้ใกล้กับฐานปฏิบัติการตชดสี่สามสามที่อำเภอเทพา
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เก็บกู้ได้ทันนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
เพราะว่าทั้งสองคนถูกคนร้ายใช้เทปกาวปิดตามัดมือไพล่หลังแล้วก็ตีเข้าที่ศีรษะ
พันตำรวจโทดุสินพรมศิลป์รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา
ก็บอกเพิ่มเติมค่ะว่า ก่อนเกิดเหตุคนร้ายได้ทำร้ายสองสามีภรรยาภายในสวนยางพารา
จากนั้นก็อุ้มขึ้นรถนำศพไปทิ้งลงแม่น้ำเทพาเพื่ออำพรางคดี
ซึ่งตอนนี้ตำรวจและเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานก็อยู่ระหว่างการเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
และชนะสูตรศพเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
ด้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนทั้งตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
แล้วก็ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเทพา
กำลังเร่งสืบสวนสอบสวนพยานแวดล้อม

คู่ไปกับการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะเข้ามาก่อเหตุและหลบหนีไป
โดยเฉพาะการตรวจสอบประวัติข้อมูลกลุ่มแนวร่วมก่อความไม่สงบในพื้นที่